ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมดูหน่อยค่ะวัยรุ่นแถวดอนเมืองเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์กัน
จะไปเที่ยวเล่นแถวท่าน้ำนนเจออริคราวนี้มีทั้งปืนมีทั้งระเบิด
แล้วมีการยิงกันโอ้โหเจ็บหนึ่งทะลุฝ่ามือแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะเสียงปืนเสียงระเบิดอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดนะคุณผู้ชม
แต่นี่พลเมืองดีเขาอยู่มุมสูงนะเขาถ่ายคลิปวิดีโอไว้เห็นไหม
สองกลุ่มวิ่งทำร้ายกันบนถนนนะคะ เสียงอะเสียงระเบิดดังมาจากฝ่ายที่วิ่งไล่นะ
คือกลุ่มด้านขวาวิ่งไล่อีกกลุ่มไปทางฝั่งซ้ายอีกกลุ่มหนึ่งก็หนีตายไปร้านสะดวกซื้อค่ะ
อันนี้อยู่ตรงปากซอยติวานนท์ปากเกร็ดยี่สิบอยู่ที่นนทบุรีเกิดเมื่อคืนเลย
ตีสองกว่านะคะตำรวจก็ไปตรวจสอบปรากฏว่ามีวัยรุ่นสิบสองคน
สิบสองคนนี้เป็นฝั่งคนเจ็บนะ แล้วดูสิแต่ละคนเนี่ยอายุประมาณสิบ
ถึงยี่สิบเอ็ดนะคะ ใช่แล้วคนที่เจ็บเนี่ยหนึ่งในนั้น สะบักสะบอมหมดฮะ
คือนายทรงวุฒิเพาะบุญอายุยี่สิบเอ็ดปีโดนยิงอะฝ่ามือซ้ายทะลุเลย
คุณผู้ชมแล้วหัวที่พันผ้าก๊อสอยู่นี่คือหัวแตก
นะคะกู้ภัยปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลและตำรวจก็
ยึดมีดห้าเล่มจากฝั่งคนเจ็บเอาไว้ได้แล้วตำรวจก็ต้อง
เอาตัวทั้งหมดเนี่ยค่ะไปสอบปากคำที่สภ.ปากเกร็ดแล้ว
ดูมือเขาสิเห็นไหมที่ดิฉันบอกมือทะลุเนี่ยมือข้าง
ซ้ายโอ้โหทะลุหลังมือเพื่อนของคนเจ็บบอกแบบนี้
พวกผมอะขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันสิบสองคนก็ไปเล่น
นั่งเล่นอยู่ตรงท่าน้ำนนกำลังจะขี่กลับบ้าน
แถวดอนเมืองเจอกลุ่มวัยรุ่นเขามาดักรออยู่พอผม
ขี่รถผ่านกลุ่มนี้ผมโดนไล่ยิงหลายนัดเลยผมรู้แล้ว
พวกผมหนีไม่ทันแน่เลยกลับรถแล้วก็วิ่งเข้าร้าน
สะดวกซื้อเพราะผมไม่ได้มีผู้ชายอย่างเดียวไงเพื่อน
ผมก็ผู้หญิงแล้วคนเจ็บที่ฝ่ามือทะลุเนี่ยนะคะเขา
นั่งซ้อนท้ายโดนยิงจนตกลงมาจากรถเลยชาวบ้านเขา
บอกว่าตอนนั้นน่ะนั่งอยู่ใต้คอนโดก็ได้ยินเสียงเหมือน
ระเบิดออกมาดูก็เห็นว่าสองกลุ่มประจันหน้ากันอยู่
ค่ะฝั่งหนึ่งมีปืนฝั่งหนึ่งมีมีดไอ้ฝั่งมีมีดคือ
คนเจ็บนะมีปืนคือฝั่งเจ้าถิ่นนะคะ
เขาได้ฮะ ใช่ไงเพราะว่าพอเขายิงปืนทีกลุ่มมีมีดก็ต้อง
ถอยก็ตรงนี้อะค่ะแล้วได้ยินเสียงทั้งปืนทั้งระเบิดเนี่ย
สามสี่ ครั้งตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบตรวจสอบกล้องวง
จรปิดนะคะเดี๋ยวจะได้ตามตัวกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนิน